อีกหนึ่งเรื่องใครที่จอดรถกระบะเอาไว้หน้าบ้านต้องระวังอยู่นี้โจรชุมมาก
เขาอาศัยช่วงแบบใกล้รุ่งคนนอนหลับสนิทนะฮะไปขโมย
มีคลิปเหตุการณ์นะฮะแต่ว่าตำรวจนั้นยังไม่สามารถจะจับกลุ่มได้ครับ
คุณผู้ชมดูในวงกลมสีแดงภาพมันจะมืดหน่อยนะ
มองไม่ค่อยชัดนะฮะกล้องวงจรปิดที่บริเวณหน้ามร้านในพื้นที่บ้านทับตองนะฮะ
อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับก็เห็นภาพเนี่ย ตะคุ่มตะคุ่มมาเนี่ยฮะ
คนร้ายสามคนขับรถเก๋งสีขาวไปจอดหน้าร้านจากนั้นคนร้ายก็เดินปรีเข้าไปที่กระบะวีโก้สีขาว
ที่เป็นกไก่รอเรือหกศูนย์สามสี่ระยองที่จอดอยู่หน้าห้องเช่าเขาใช้เวลาไม่กี่นาที
ก็สามารถเปิดประตูกระบะแล้วก็ขับออกไปหน้าตาเฉยแบบนี้ฮะ
ไปตามเส้นทางสายสามหนึ่งเก้าหนึ่งปลวกแดงระยองไปทางแยกพวงมาลัยตำบล แม่น้ำคู
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตีสี่ของยี่สิบห้ามิถุนายนทางด้านนายธีรศักดิ์ลีทุมนะฮะ
เป็นเจ้าของรถก็บอกว่าพักอยู่ที่ห้องเช่าซึ่งเปิดเป็นร้านรับซ่อมแล้วก็ส่งเสื้อผ้ากางเกง
ก่อนเกิดเหตุก็จอดรถไว้หน้าบ้านแล้วเข้านอนตื่นเช้ามาเอารถหายไปแล้วครับ
เลยไปขอเปิดกล้องดูนะก็เห็นว่ามีแก๊งคนร้ายนี่แหละ
น่าจะเป็นมืออาชีพเพราะทำแป๊บเดียวแล้วแอบเอารถไปเลยครับ
แล้วก็มุ่งหน้าไปทางสี่แยกพวงมาลัยและคาดว่าน่าจะมีการขับไปทาง
ที่เรียกว่าแยกบ้านปากแพรกนะฮะออกไปทางสายระยอง
มาปูถนนสายสามห้าเจ็ดสี่เบื้องต้นก็แจ้งความเอาไว้แล้ว
แต่ก็ยังไม่มีตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเลยครับนะเขาซื้อรถคันนี้มาสี่ปีครึ่งแล้ว
ผ่อนเกือบจะหมดอยู่แล้วค่างวดเดือนละหนึ่งพันอ่า

เกือบหกแสนบาทแต่ยังผ่อนไม่หมดไงรถหายไปซะก่อน
ใกล้หมดอยู่แล้วอยากให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มคนร้าย
แล้วก็เอารถกลับขึ้นมาให้ได้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับ
ใครจะไปจอดรถกระบะเอาไว้ต้องระวังด้วยเนาะ
เดี๋ยวนี้โจรชุมมาก อืมนะฮะรถเก่งด้วยนะ รถทุกคันแหละ ใช่